ไม่ว่าจะช่วยเหลือคนจนคนที่เป็นโรคเอดคนยากไร้

ตอนนี้มันโผล่ออกมาเยอะมากนะคะ

เจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ

ไปบุคคลบ้านของข้าราชการคนหนึ่งนะคะ
เป็นข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการระดับแปด
เพราะว่าไปผัวพันในเรื่องการทุจริตทุนการศึกษานักเรียน

นางรจนาสินทีนักวิเคราะห์นโยบาย
และแผนชำนาญการพิเศษสำนักส่งเสริมกิจการการศึกษาระดับ แปด

ที่ถูกเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ

พร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน

ตำรวจบังคับการปรับรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็คือปอทแล้วก็ตำรวจสนดอนเมืองนะคะ
บุกเข้าค้นตรวจค้นบ้านพักที่ย่านดอนเมืองของนางรจนา
รจนาก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
เป็นเจ้าหน้าที่เบียดบังงบกองทุนเสมาพัฒนาชีวิต
ซึ่งเป็นทุนการศึกษาของนักเรียนในโครงการของกระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
โดยนางรจนามีการนำเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นเป็นเงิน สิบแปดล้านแปดแสนบาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้อายัดทรัพย์สินทั้งหมดเอาไว้เพื่อตรวจสอบแล้ว
ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้พบเบาะแสทุจริตนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยสั่งให้ตรวจสอบย้อนหลัง
จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลย

กองทุนเสมาจะได้รับอนุมัติงบประมาณ สิบถึงสามสิบ ล้านบาท
บางปีก็อาจจะสิบล้าน

บางปีก็โอ้โหอนุมัติงบถึง ยี่สิบห้า ล้าน

มีการโอนเงินไปพักไว้ในบัญชีคนใกล้ชิดของนางรจนารวมแล้วเนี่ย

เขาโอนเข้าบัญชีหน่วยงานแค่แปดล้านบาท
ที่เหลืออีกประมาณ สองสาม ล้านบาทโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น
และจะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องมาเป็นสิบปีนะ
บางปีเขาโอนให้ สามสิบ ล้านบาทนี่เป็นเงินกองทุนนะ
แต่ว่านางรจนามีการโอนเงินให้บุคคลอื่นบัญชีคนอื่น๒๐กว่าล้าน

หลังจากที่โอนเข้าบัญชีคนอื่นแล้วเนี่ย
ก็ค่อยโอนกลับเข้ามาบัญชีของตัวเอง
ซึ่งเจ้าตัวสารภาพด้วย
ทำจริงทำเองคนเดียว

แจ้งความพนักงานสอบสวนสนดุสิต

เป็นเจ้าหน้าที่เบียดบังงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

ในการสอบสวนขยายผลถึงผู้ร่วมกระทำความผิด

ซึ่งตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการปปทมีมติ
ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนนางรจนา
แล้วก็ตั้งห้าข้อกล่าวหาด้วย
เกี่ยวกับการเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์

เอกสารแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ

โครงการเสมาพัฒน์ก็เริ่มต้นมา สิบห้า ปีแล้วนะครับ
ส่วนปี ห้าหนึ่ง ถึงปี หกหนึ่ง ที่พบว่ามีการโกงมีการโอนเงินเนี่ย
มีการอนุมัติเงินจากกระทรวงศึกษาไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะ
ต้องย้อนตรวจสอบดูเพราะว่ากระทรวงก็บอกว่า
เชื่อว่านางรจนาจะทำคนเดียวนะครับ